นี่ค่ะเมือง
เราจะไปหลายที่ค่ะคุณผู้ชมแต่วันนี้จะเป็นวันแรก

สดตอนนี้เลยคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐอยู่เกาะสมุยที่สุราธานี
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่ากลายเป็นเมืองร้างไปแล้วหรืออย่างไร
ปกตินี่ต้องโอ้โห ด้านหลังไม่มืดอย่างเงี้ย
นี่ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยสามทุ่มนี้ต้องคึกคักแล้วสี่ทุ่ม

อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ถนนที่นี่นะครับเป็นพื้นที่สำคัญเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ
ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวที่นี่กัน
แต่วันนี้ถนนนี้ร้างเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะครับ
ถนนที่เคยคึกคักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้นับได้เลยนะครับว่าร้านไหนเปิดบ้าง
เงียบแบบนี้เลยนะครับปกติถนนตรงนี้เนี่ยรถราเนี่ยแน่นเลยนะครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเต็มไปหมดแต่ตอนนี้ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว
คุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างนี้นะครับ จะเห็นว่ามีร้านอาหารตอนนี้
ติดป้ายประกาศเลยนะครับติดป้ายขายในราคาสามล้านบาท
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกหนึ่งจุดนะฮะใกล้ๆกันตรงนี้
เป็นร้านรับแลกเงินรวมไปถึงเป็นร้านให้เช่ารถจักรยานยนต์
คุณผู้ชมจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ห้าคันจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ฝุ่นเนี่ยเกาะเลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะ เช่าได้
เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเช่า ก็ต้องจอดกันอย่างเงี้ยนะครับ
มีโซ่คล้องกันอยู่แบบนี้จอดแบบนี้ห้าคัน
คุณผู้ชมครับวันนี้เราไปพูดคุยนะครับกับพนักงานร้านนวดแห่งหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยแย่มากไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการเลย
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเพียงแค่สองคนเท่านั้น
ทำให้พนักงานในร้านที่เคยมีอยู่ประจำ ยี่สิบห้า คนเนี่ยนะครับ
ต้องกลับบ้านไปเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้น
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยครับ จากรายได้ เยอะครับมันก็เลยกลายเป็นศูนย์นะครับผมครับผม ไม่มีเลยครับผมก็เดือนหนึ่งได้ประมาณสักคนสองคนครับผม ใช่ครับผม ทุกวันนี้คือไม่มีเลยสักคนเดียว เดือนละคนสองคน แล้วอยู่กันยังไงเนี่ย ก็อยู่กันแบบว่าช่วยเหลือกันไปก่อนครับผม
เพราะว่าเราก็ต้องเลี้ยงหมอเพราะว่า เขาก็ไม่มีที่ไปเพราะเขาก็ไม่ได้มีรายได้เราก็ต้อง support ไปก่อนครับไปหารายได้นอกมาครับผมธุรกิจนอกมา

แต่ว่าตรงนี้ดีอย่างที่ว่าเขาไม่เอาค่าที่ครับ

ไม่เอาค่าที่เลยครับผมตั้งแต่สิบแปดมีนาแล้ว

ผมมันเป็นเส้นนี้คือมันเป็นเส้นธุรกิจเลยครับ

เยอะมากจนว่าแบบบางทีก็คนเดินเต็มไปหมด

ร้านอาหารเราจะเปิดหมดเลยแต่ตอนนี้คือไม่มีเลยครับ

ทำใจก็รออย่างเดียวคือรอวัคซีน

ที่เปิดกิจการอยู่ติดริมชายหาดเฉวงนะครับ
ตอนนี้ปิดกิจการกันหมด

ตกงานไม่มีเงินไม่มีอาชีพนะครับระหว่างที่ทีมข่าวของเรา
เดินสำรวจอยู่ริมหาดไปพบกับชาวบ้าน
ประมาณ สามสี่ คนครับกำลังนั่งหาหอยกันอยู่ริมหาด
มีอุปกรณ์ก็คือตะก้าแล้วก็มือเปล่านี่แหละครับพอเข้าไปสอบถาม
ของโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งปิดกิจการ

ตอนนี้ทุกคนตกงานไม่มีเงิน
จึงต้องมานั่งหาหอยเสียบเนี่ยนะฮะ

เพื่อนำมาผัดหอยลายมาดองน้ำปลากินกับข้าวต้ม
ปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาครับ

ใช่ ทางโรงแรมก็ยัง ให้เรายังอยู่
ก็ยังอยู่ครับแต่ก็พวกค่าจ้างค่าอะไรก็จะลำบาก
เพราะว่าทางเจ้านายเขาก็ไม่มีรายได้อะครับใช่

ใช่ครับอะไรที่เราทำได้เราก็ต้องทำไปนะครับ
ใช่ที่หาได้หาอะไรอย่างนี้ครับ
หาหอยเสียบครับ เอาไปทำกับข้าวทานครับ
ใช่มันก็ตอนนี้มันก็ไม่มีงานนะครับใช่
ก็เหมือนตกงานนะครับก็เกือบจะทุกวันนะครับ
ถ้ามันหมดเราก็ต้องลงมา ใช่ครับ
คือตอนนี้หลายคนก็ลาออกไปครับ
แต่ที่เหลืออยู่ก็คือแค่ไม่กี่คนอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ จะค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
ด้านนายรัชพรภูลสวัสดิ์
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า

กำลังไปได้สวยนะครับแต่ต้องมาเจอวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง
สิ่งที่จะทำให้สมุยกลับมาเป็นเหมือนเดิม
คือการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่ได้รับวัคซีนแล้วให้สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้อย่างอิสระ
รวมถึงการสร้างจุดขายและแหล่งท่องเที่ยว
เชื่อมโยงวิถีชีวิตของคนในชุมชน
เพื่อดึงดูดคนในประเทศให้มาเที่ยวด้วยครับ
แล้วก็ต้องลดบางธุรกิจสถานประกอบการก็ต้องลดจำนวนพนักงานครับ
สิ่งสำคัญเลยก็คือเขาต้อง ลดค่าใช้จ่าย
เพราะว่าทุกท่านไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายกันไปได้
ถึงธุรกิจบางธุรกิจจะปิดลงไปมั่งนะครับ
แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆซึ่งตามวิเป็นตามเทรนด์วิถีใหม่ๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับหรือว่าคาเฟ่นะครับหรือว่าท่องเที่ยววิถีชุมชนนะครับ
อยากให้วัคซีนนะครับในล็อตแรกเลยนะครับ
มาถึงผู้ประกอบผู้ประกอบการและพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ
ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆได้

ซึ่งนโยบายเนี่ยครับจะสามารถช่วยแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยได้นะครับ

แล้วก็คุณผู้ชมให้ดูอีกฝากหนึ่งของถนนเรียบหาดเฉวงเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมืดสนิท
นี่เป็นอีกหนึ่งมุมของถนนที่แตกต่างจากเมื่อปีที่แล้ว

ตรงนี้เนี่ยเต็มไปด้วยร้านค้าเต็มไปด้วยผับบาร์

นักธุรกิจนักลงทุนตอนนี้ก็หนีหายจากที่นี่

รวมไปถึงพนักงานที่ทำงานที่นี่ตอนนี้ก็ออกจากพื้นที่กันไปหมดแล้ว
ก็หวังเพียงว่าโควิดหายไปเนี่ยนะครับ
การท่องเที่ยวของเกาะสมุยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ทำให้ที่นี่กลับมาคึกคักเหมือนอย่างที่เคยเป็นนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ค่ะ ขอบคุณนะครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับเดี๋ยวคุณศักดิ์สิทธิ์จะไปดูหลายๆพื้นที่นะฮะท่านผู้ชมอยู่ตรงไหนอย่างไรอยากให้เราไปเจาะตรงไหนเนี่ยบอกไว้ทางไลน์ที่หน้าจอทางเฟซเฟซบุ๊กไทยรัฐนิวโชว์